เงียบเชียบ

ก็ไม่ค่อยแตกต่างอะไรมากนะ
ไม่ได้แบบชีวิตเปลี่ยนไปอะไรอย่างนี้ครับ

ไม่ได้ประกาศแต่คือก็ไม่ได้แบบไม่ได้ปิดไม่ได้อะไร
คือก็ปกติก็ไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่แล้วอะไรอย่างนี้นะครับ
แต่ก็คือไม่ได้ว่าโอ้เรามีแฟนคนนี้นะอะไรอย่างนี้ครับ
อืม ประทับใจที่ทำให้เราแบบเฮ้ยอยากจะใช้ชีวิตคู่กับน้องเขา อ๋อ
ก็คง คือส่วนใหญ่ผมจะชอบผู้หญิงแบบมีน้ำใจอะไรอย่างเงี้ย
คิดถึงคนอื่นเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อะไรประมาณนี้ครับ
ตอนนี้หรือว่าทางญาติเจ้าสาวแบบอยากให้แต่งงานแบบเป็นกันเองเงียบๆภายในครอบครัว
ก็เลยไม่ได้เป่าสามปี
ก็ลองคุยกันหลายทั้งฝั่งผมด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยคือแบบเอออยากได้แบบ เงียบมากกว่าคือไม่ไม่ได้มองว่า
คือไม่ได้มองว่าการแต่งงานมันจะต้องแบบสำคัญอะไรมากมาย
แต่แค่แบบเอออยากแบบพ่อแม่ผมก็อยากมีพิธีอะไรให้มันแบบถูกต้องสมบูรณ์อะไรอย่างนี้ครับ
มีพิธีมั่นพิธีผูกแขนพิธีอะไรอย่างนี้ให้มันให้มันดูเรียบร้อยหน่อย
ก็ไม่ได้วางแผนอะไรมาก เตรียมมีน้องเลยไหมคะ

ก็เร็วนี้พี่พี่เอาไปตีความมันเองนะ
ก็ไม่รู้น่าจะมีข่าวดีเร็วนี้
ส่วนตัวผมเหรอถ้าสมมุติผมมีลูกใช่ไหม ก็อยากได้ผู้ชาย

อะไรเลย ตื่นเต้นไหมครับที่จะได้เป็นคุณพ่อคุณพ่อแล้ว ยัง

ก็ถ้าคือ
ก็คือก็วางแผนไปแล้วว่า

เห็นเพื่อนเขามีกันได้ไปเลี้ยงหลานได้อะไรอย่างนี้

ก็ส่วนใหญ่ก็ที่บ้านก็อยากจะมีผู้ชาย

ก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมครับ

แค่แต่งงานเฉยไม่ได้ไปทำ
ก็อาจจะมีเป้าหมายในชีวิตมากขึ้น
ว่าแบบเรามีครอบครัวแล้วนะ

ก็เป้าหมายในชีวิตน่าจะชัดเจนขึ้นครับ
ก็คือปกติก็เตรียมตัวมาตลอดแหละ
ก็ไม่ได้แบบไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายครับ
เปิดตัวเหรอคงไม่อะไร
ส่วนตัวเขาก็ไม่ได้แบบไม่ได้แบบอยากจะแบบ เอออะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ประมาณนั้น ว่าภรรยาเป็นใคร ฮะ จากกันได้ยังไงอะไร
เป็นเพื่อนกันเพื่อนกันรู้จักกันมานานแล้ว ครับผม
อะไรนะครับ ไม่รู้เลย พี่ไปนับกันเองแล้วกันนะ
เดี๋ยวพี่ไปนับย้อนกันเอาเองแล้วกันนะ
เป็นครอบครัวมันก็โอเคเป็นครอบครัวก็แฮปปี้ดีอะไรดีเออ
อย่างน้อยเราก็มีคู่ชีวิตมีเพื่อนคู่คิดอะไรอย่างนี้ครับ
ตอนนี้ต้องดูแลภรรยาพิเศษไหมคะ ก็ไม่ครับปกติเหมือนเดิม

ก็อาจจะไปเที่ยวอะไรกันเล็กน้อยไม่ได้แบบวางแผนว่า
จะต้องไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยทำงานหาเงินก่อน